ที่บ้านเรานะครับดูความเคลื่อนไหวของทีมการท่าเรือกันหน่อยดีกว่าครับ
รอบสำคัญนะครับที่ต้องผ่านไปให้ได้คือการเล่นในบ้านก่อน
เพื่อให้ใช้ในรอบที่จะแข่งขันได้นะครับล่าสุดภาพที่เห็นนะครับ
โดยเป็นโทนสีแสดน้ำเงินซึ่งเป็นสีประจำของสโมสร
ในการแข่งขันศึกสโมสรชิงแชมป์อาเซียนนะครับซึ่งจะกลับมาจัดการแข่งขันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
โดยจะเริ่มในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็มี สิบสอง ทีมนะครับ แบ่ง สอง สาย สายละ หก ทีม แล้วก็แข่งแบบเย่าเยือนด้วย
ล่าสุดคุณมิติติยภัยรัตน์ครับประธานบริหารของสโมสรเชียงรายก็บอกว่าในฐานะนะครับ แชมป์เนี่ยเชียงรายก็บอกว่ายินดีอย่างยิ่งที่จะเข้าร่วมรายการนี้
และพร้อมทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในนามตัวแทนประเทศไทยซึ่งประโยชน์ที่ทีมจะได้ก็คือนักเตะจะมีโอกาสเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในเวทีอาเซียนมากยิ่งขึ้นครับ